ดูเหตุการณ์นี้ครับนี่ก็โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์ที่มันสลดขนาดนี้นะครับ
ลบบุรีเนี่ยผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของโรงงานผลิตน้ำดื่มนะฮะ
ใช้ปืนยิงเมียตัวเอง ค่ะ
แล้วก็ลูกเลี้ยงของตัวเองที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจนเสียชีวิตนะครับก่อนจะหลบหนีไปนะ
สุดท้ายเนี่ยเขาไปมอบตัวนะฮะ เดี๋ยวไปดูนะครับตอนที่ ญาติญาติเขาไปเจอหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
อาบน้ำมาเสร็จผมก็เข้าไปกอดเขาบอกว่าตัวเองหอมแก้มเขาหน่อยเถอะเขาจะได้มีกำลังใจทำงานเพราะผมเตรียมตัวจะต้ม น้ำ แต่เขาไม่แบบ คิดเอาเองคิดเอาเอง เดี๋ยว ตอนเกิดเหตุเนี่ย นอกจากพวกนี้มีใครอยู่อีกบ้าง มีมีแม่ยายนอนในห้องห้องหนึ่งครับผม แม่ยายในห้องมีใครอีกที่มีคนเห็นเหตุการณ์มีไหม ไม่มีครับผม มีเด็กแต่เด็กเขาก็ไม่รู้เรื่องลูกของคนเนี้ยลูกของคนที่ตาย ครับผมเหรอ
ยิงเมียกับลูกเลี้ยงเสียชีวิตที่บ้านแล้วก็หลบหนีไปแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปมอบตัวที่เห็นเลือดโชคอย่างนี้ไม่ใช่แล้วฮะ

คือญาติพี่น้องของผู้ตายเนี่ยเขารู้ว่ามามอบตัวนะ ตอนนั้นเนี่ยเขามาดักเจอโอ้โหเขา โดนไปซะแบบเลือดท่วมอยู่เหมือนกันนะครับ
ตามข้อมูลบอกว่าอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มันเกิดขึ้นตั้งแต่แปดตุลาคมแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมนะครับ
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเขาชื่อนายสุทธิสารท้วมดีหรือว่าอ้อนะชื่อเล่นชื่ออ้อนะครับ
เป็นผู้ต้องหานะฮะมามอบตัวกับสพเมืองลบบุรีนะครับ
ใช้ปืนยิงภรรยากับลูกเลี้ยงที่เป็นผู้หญิง
จังหวัดลบบุรี ในอ้อนี่เลือดท่วมตัวเพราะว่า
ญาติผู้ตายเขารุมทำร้ายเนี่ยเอามีดฟันด้วยนะฮะตอนที่มามอบ
คือสุดท้ายเนี่ยเขาได้ประกันตัวไปนะครับในการต่อสู้คดีนะครับ

นี่ฮะโพสต์เอาไว้ก่อนนะครับ
เป็นข้อความบอกเสียใหญ่เจ้าของโรงงานผลิตน้ำดื่มที่ลบบุรี
ใช้ปืนจ่อยิงเมียตัวเองกับลูกเลี้ยง
หลังก่อเหตุไปหาผู้ใหญ่บ้านให้พาเข้ามอบตัว
แต่ยังไม่ข้ามวันได้ประกันตัวออกมาในทันที
ส่วนปืนที่ใช้ยิงยืมมาจากญาติผู้ใหญ่บ้าน
คดีอุกชะกันผู้ก่อเหตุยังแฮปปี้ความผิดใหญ่แค่ไหน
มีเงินทุกอย่างดูเล็กและจบไว
อันนี้อีซ้อขยี้ข่าวสองเขาโพสต์เอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
เราก็เลยไปตรวจสอบคดีนี้ให้นะครับว่าเออ
ตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกัน
มันก็ถือว่าคดีใหญ่อะยิงกันตายสองศพอะนะฮะ
ลงพื้นที่ไปที่ลบบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะบ้านหลังเกิดเหตุที่ลบบุรีเนี่ย
ในท้องที่ของสพเมืองนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้นะฮะ เป็นลักษณะ กึ่งกึ่งโรงงานนะฮะ
เป็นโรงงานผลิตน้ำมะพร้าวนะครับ
ผู้ตายชื่อนางสุนิสาล้อมวงชื่อเล่นชื่อหนิง
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นภรรยาของผู้ต้องหา
หรือว่าเสียอ้อหรือในอ้อนี่นะครับ
ส่วนอีกคนนึงนะครับนางสาวหัทยาบัวบาน
ชื่อเล่นชื่อกะละแมอายุยี่สิบเจ็ด เป็น ลูกเลี้ยงของผู้ต้องหา
แล้วก็เป็นลูกสาวของนางสุนิสานะครับ
ครอบครัววันนี้เนี่ยกำลังเตรียมสถานที่
เพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะฮะนี่ครับ
ส่วนนี้เป็นภาพวันชาปนกิจศพนะครับ
ชาปนกิจศพไปแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ย
จะมีพิธีทำบุญครบเจ็ดวันทำพิธีชาปนกิจศพไปเมื่อสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดตุลาคม
คือต้องตั้งศพสองศพพร้อมกันเลยอะนะฮะ
แม่กับลูกสาวนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนบ้านพักหลังเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
ส่วนนี้เป็นภาพในงานศพนะฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนี่คือบ้านพัก เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะฮะ
เข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องโถงนะครับ
ซ้ายมือเป็นห้องนอนของในอ้อผู้ต้องหากับผู้ตาย
ก็คือนางสุนิสาหรือว่านิง แล้วห้องที่อยู่ติดกันเนี่ยมีกระจกกั้น
เป็นห้องนอนของแม่ของหนิงเขานะครับ
ซึ่งพักรักษาอาการป่วยอยู่ที่นี่ด้วย
ถัดมาก็เป็นห้องนอนของกะละแมนะครับ กับสามีแล้วก็ลูกชายนะครับ
บริเวณห้องที่เกิดเหตุเนี่ยถูกทำความสะอาดคราบเลือดไปหมดละเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่แปดตุลาคม วันนี้คุณ
ชมพู่สลันพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ เราได้คุยกับ สามีของกะละแมนะฮะหรือว่านางสาวหัทยาที่ถูกยิงเสียชีวิตไปด้วยนะครับ

เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขากับกะละแมภรรยาแล้วก็ลูกชาย
เนี่ย รวมถึงในอ้อผู้ต้องหาที่เป็นพ่อเลี้ยงของกะละแมนะ แล้วก็
แม่ของกะละแม ก็คือหนิงอะที่เป็นแม่ยายของเขาเนี่ยตื่นกันแต่
เช้ามืดเพื่อเตรียมไปทำบุญตักบาทแปดตุลาคมนะครับ ระหว่างนั้น
ในอ้อ กับหนิงนะที่เขาเป็นสามีภรรยากันเขาก็ทะเลาะมีปาก
เสียงกันอย่างรุนแรงอยู่ในห้องนอน ก่อนที่ในอ้อจะเดินออกมา
ปิดประตูห้อง แล้วก็ใช้ปืนยิงหนิงซึ่งเป็นแม่ยายของเขาจน ค่ะ
เสียชีวิต ทีนี้กะละแมก็คือภรรยาเขาเนี่ยซึ่งเป็นลูกของ
นิงเนี่ย เขาก็ได้ยินเสียงเขาก็เลยวิ่งออกมาจากห้องไป
เคาะประตูห้องของแม่เพื่อจะเรียกแม่อยู่อยู่ในอ้อเนี่ยเปิดประตูออก
มาจ่อยิงกะละแมระยะเผาขนหนึ่งนัดจนเสียชีวิตอยู่หน้าห้อง
นอนฮะ ซึ่งขณะเกิดเหตุเนี่ยนะครับทางคุณเจรศักดิ์เขาบอกว่า
เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตอนนั้นทำได้ก็คือกอดลูกชายของ
เขากับกะละแมเนี่ยอายุสี่ขวบเนี่ยกอดลูกเอาไว้แน่นเลย เพื่อ
ป้องกันไม่ให้ลูกเนี่ยวิ่งออกไปข้างนอกส่วนตัวในอ้อเนี่ย
เดินออกไปที่หน้าบ้านแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากพื้นที่บ้าน
ไปซึ่งเป็นโรงงานผลิตน้ำมันมะพร้าว ผลิตน้ำมะพร้าวนะ
ฮะ
มันก็มีเสียงแบบทะเลาะกันขึ้นมาเสียงดัง เสียงดังไม่นานอะ
ครับ แล้วก็ ปิดประตูดังกว่าปืนอีก จริง ปิดประตู พอมันปิดประตูดัง เสียงปืนดังขึ้น
ปั้งมันก็ปุ้งอ่าทีนี้ผมก็ขยับตัวออกมานั่งปลายปลายที่หัวนอนผม
มา แล้วก็ไปเคาะประตูแม่ว่าแม่เป็นไรแม่เป็นไร แค่นั้นเนี่ย อยากฝากอะไรถึง
บอกให้มันเลิกโกหกดีกว่าพูดความจริงบ้าง
มันเรื่องธรรมดาแต่นี่ดิ
มันเจ็บครับสำหรับผมนะ
พูดคำเดียว มันเจ็บใจอะทำอะไรไม่ได้
เจ็บพี่ต่อหน้าต่อตา
ห่วงลูกด้วย วันนี้มันประกันตัวด้วย
บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านในพื้นที่โรงงานของในอ้อเขา
แต่เท่าที่ฟังจากคุณเจรศักดิ์ก็คือ
จะมีแต่ครอบครัวของฝั่งภรรยา ของในอ้อก็คือหนิงเนี่ยเขามาอยู่ นะ
แล้วก็ตัวแม่ยายของเขาเนี่ยที่มาอยู่ตรงที่บ้านตรงนี้
ด้วยนะครับ เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงงานน้ำมะพร้าวแห่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับแปดตุลาคมเนี่ยฮะ นี่เป็นช่วงหลังเกิดเหตุแล้ว
หลังจากยิงไปแล้วนะครับ ที่วิ่งออกมาเนี่ยนี่คือผู้ต้องหานะครับ
ในอ้อนะฮะ หรือว่านายสุทธิสารท้วมดีนะครับ
วิ่งออกมาแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแล้วก็ขี่ออกไป
ขี่ออกจากตรงที่จอดรถ ตรงตัวบ้านไปเนี่ย
จะไปถึงหน้าโรงงานนะฮะกล้องอีกมุมนึงเนี่ย
อยู่หน้าโรงงานตรงนี้นะครับ เขาขี่ออกมานะฮะ
ก็เหมือนที่สามีของผู้ตายที่เป็นลูกเลี้ยงของในอ้อบอก
เขามาตื่นมาเตรียม ทำอาหงอาหารจะไปทำบุญตอนเช้ากันเนี่ยครับ
แล้วก็เปิดประตูแล้วก็ขี่หลบหนีไป ก่อนจะไปติดต่อทางผู้ใหญ่บ้าน
พาเข้ามอบตัวนะครับ ญาติของ คุณหนิงแล้วก็สามีของกะละแมเนี่ยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุก็ช่วยกันเอาศพทั้งสองศพขึ้นรถกระบะนะฮะ
ขับออกจากประตูโรงงานไปมุ่งหน้าไปโรงพยาบาล
เพราะว่าถูกยิงกันไปแล้ว รีบพาไปส่งโรงพยาบาลเพื่อหวังจะช่วยชีวิต
แต่สุดท้ายไม่ทันนะครับเสียชีวิตทั้งแม่แล้วก็ลูกสาว
หลังเกิดเหตุครับ ในอ้อผู้ต้องหาโทรศัพท์บอกน้องสาวที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าได้ใช้ปืนที่ขโมยมาจากบ้านของน้องสาวเนี่ย ยิงภรรยาเสียชีวิตแล้วนะ
ก็คือหนิงนะครับแล้วโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านบอกให้พาเข้ามอบตัวหน่อย
จากนั้นในอ้อก็โทรศัพท์ไปหาตำรวจนายหนึ่งที่เป็นญาติกันชื่อบอล
สารภาพว่ายิงเมียเสียชีวิต

บอลจะเผาศพพี่หรือจะให้พี่ไปมอบตัว
เขาก็เลยตัดสินใจให้มามอบตัว
อ้อก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกับญาติที่เป็นตำรวจพาเข้ามอบตัวที่สพเมืองลบบุรี
ซึ่งระหว่างนั้นญาติของผู้ตายทั้งสองเนี่ย

หลังจากพาไปโรงพยาบาลแล้วไม่ทันเสียชีวิต

ทีนี้ทางฝั่งผู้ตายเขาก็ทนไม่ไหวพอเจอหน้าเนี่ย
ก็นะฮะทั้งมีดทั้งอะไรต่างนานาก็เลือดท่วมเลยครับ

พอหลังเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ย เรามายังไงกับผู้ใหญ่
ผมโทรหาผู้ใหญ่ว่าผมโทรหาน้องผมเป็น น่าจะเป็นจ่าสิบเอกหรือเปล่า

คือพอเรายิงเสร็จแล้วเนี่ยเราโทรหาใครเป็นคนแรก

ผมโทรหาน้องสาวผมคนแรก

ผมบอกพี่ขโมยปืนเองมายิง

ตำรวจสพเมืองลบบุรีบอกว่า

เหมือนที่เราคุยกันตลอดเวลาทำผงทำแผนแล้วรุมประชาธรรมผู้ต้องหาเนอะ
คือความคับแค้นใจอัดอั้นตันใจเราก็เข้าใจส่วนหนึ่งอะ
แต่ตำรวจบอกว่าการไปทำร้ายกันมันก็ไม่ได้
ญาติของฝั่งผู้ตายสองศพที่ไปทำร้ายในอ้อตรงเนี้ย
เขาก็ต้องถูกเปรียบเทียบปรับไปข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
ปรับไปแสนห้านะฮะแล้วก็ ให้ประกงประกันอะไรไปตามขั้นตอนนะครับ
ส่วนตัวในอ้อผู้ต้องหาตำรวจคุมตัวส่งฝากขังที่ศาลนะครับ
สุดท้ายเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมานะครับ
ญาติเอาหลักทรัพย์เป็นเงินประกันตัวไป
สี่แสนบาทนี่ฮะปมก่อเหตุ
ของฝั่งผู้ตายให้ข้อมูลว่าที่ผ่านมาในอ้อกับภรรยาก็คือหนิง
เขาก็มีปากเสียงทะเลาะกันแทบทุกวัน
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินที่หมุนไม่ทัน
เงินในโรงงานมะพร้าวเนี่ยฮะ
แล้วก็เรื่องที่ผู้ต้องหาเนี่ยเขาขี้เกียจทำงาน
อันนี้ญาติของผู้ตายเขาบอกนะญาติผู้ตายเขาบอกนะครับ
เมื่อสามวันก่อนผู้ต้องหาเนี่ยถือปืนแล้วก็พูดจาข่มขู่สามวันก่อนเกิดเหตุนะฮะ
ลักษณะข่มขู่ภรรยา ประมาณว่ากอดไม่ได้หอมไม่ได้เดี๋ยวก็จะฆ่าซะเลยอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้ญาติฝั่งผู้ตายเขาบอกว่าเขาได้ข้อมูลมาอย่างนี้
ส่วนที่ในอ้อไปยิงลูกเลี้ยงด้วยก็คือกะละแมนะครับ ก็คงจะคิดว่าเพราะว่าลูกที่เป็นลูกเลี้ยงลูกติดภรรยาเนี่ย
จะมาอยู่มากินมาหลอกใช้เงินของครอบครัวทางฝั่งเขาอะไรประมาณอย่างนี้
ขณะที่ญาติของผู้ตายอีกคนนึงนะครับ ที่เตรียมของทำบุญที่วัดกลางตะบนท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีเนี่ย
ช่วงที่กำลังเตรียมของอยู่เราไปคุยเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะผู้ต้องหาเนี่ยถึงขั้นแบบโอ้โหคือยิงเมียตัวเองแล้วยิงลูกเลี้ยงเสียชีวิต
ต่อหน้าลูกชายวัยสี่ขวบแล้วก็สามีของเขาที่อยู่ห้องติดติดกัน
แล้วที่ผ่านมาทางฝั่งของภรรยาของผู้ตายก็คือหนิงไม่เคยมาปรับทุกข์ไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง
บอกแค่ว่ากำลังทำโรงงานผลิตน้ำมะพร้าวต้องใช้เงินหมุนเยอะ
บางทีเนี่ยยังมากู้ยืมเงินจากเขาก็มี
ปมก่อเหตุเชื่อว่าผู้ตายทั้งสองคนอาจจะไปรู้ความลับอะไรบางอย่างของในอ้อหรือเปล่า
อ่าก็เลยเป็นชนวนให้ถึงขั้นต้องฆ่าทั้งสองคนหรือเปล่า
แต่ยืนยันว่าทางฝั่งของกะละแมที่เป็นลูกของหนิงเนี่ย
ไม่เคยมีความคิดที่จะมาฮุบกิจการโรงงานน้ำมะพร้าวของพ่อเลี้ยงตัวเองอะไรเลย
สลดใจมากพี่เสียใจเสียดายเสียดายเด็กแม่ลูกสาม
อีกสามคนมันกำลังเล็กเล็กมันจะอยู่ยังไงอืมเสียดายทุกอย่าง
พี่เราทำมาหากินเป็นคนมีน้ำใจไปงานวัดที่ไหนไม่มีครั้งไหนที่เขาไม่ไปทำโรงทาน
ถ้าแค่เมียไม่ให้กอดแล้วมึงยิงทิ้งนะ
มึงก็ไม่มึงก็ไม่ใช่คนแล้วล่ะมันไม่ใช่ความรักแล้วอันนี้
ถูกต้องไหมคุณคนรักกันแค่ไม่ให้กอดแล้วมายิงทิ้งเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ส่วนเรื่องโฉนดที่ดินหรืออะไรอย่างนี้อันนี้เราไม่รู้ข้อเท็จจริง
ค่ะเราไม่ทราบเรื่องเงินนี่ไม่มีไม่มีเด็ดขาด
เขาฝ่ายนู้นรู้อยู่แล้วว่าแก๊กกาวครอบครัวเราเป็นยังไง
เราเดือดร้อนเรื่องเงินหรือไม่นะไปไปดูกันให้ดี
อย่ามาพูดว่าเรื่องฮุบสมบัติเรื่องเงินเรื่องอะไรอันนี้
มันเป็นปัญหาระหว่างคนสองคนต้องคุยกันเขาเราไม่รู้อันนี้เราไม่รู้จริงจริง
แต่ถามว่าทางการาแมจะมาฮุบกิจการเฮ้ยอันนี้ไปคิดคิดใหม่นะ
ไปถามคนข้างนอกดูก็ได้ไปคิดใหม่นะอย่ามาคิดว่าเฮ้ย
จะฮุบกิจการเขารู้อยู่แล้วแบ็คกาวน์เราเป็นยังไง

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของในอ้อผู้ต้องหานะคะ
ในตำบลท่าหินไปเจอพ่อน้องชายและน้องสาวอยู่ในบ้าน
น้องชายของผู้ต้องหาบอกว่าหลังในอ้อพี่ชายไปก่อเหตุยิงภรรยากับลูกเลี้ยงเสียชีวิตเนี่ยนะ
ตัวเองก็ให้ประสานผู้ใหญ่บ้านเพื่อเข้ามอบตัว
แต่ว่าญาติของผู้ต้องหาเอามีดฟันหัวเย็บไปสามสิบเข็มเนี่ย
พนักงานสอบสวนส่งฟ้องศาลครอบครัวก็ยื่นเงินสดประกันตัวออกมาชั่วคราว
เพราะว่าต้องการให้ไปรักษาที่บ้านญาตินอกพื้นที่ยอมรับว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะยืนยันว่าชนวนก่อเหตุ
ไม่ได้เป็นการฆ่าปิดปากแต่พี่ชายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
พี่ชายเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุก็ปืนกระสุนสองนัดเนี่ย
คือหลังจากยิงภรรยานัดหนึ่งอะนะเขาตั้งใจจะยิงตัวตายนะ
ไม่ได้ตั้งใจจะยิงลูกเลี้ยงนะ
คือตั้งใจว่าในปืนมันมีกระสุนอยู่สองนัดใช่ไหมครับ
ภรรยานัดหนึ่งยิงตัวเองนัดหนึ่งแต่เขาอ้างว่าจังหวะนั้นน่ะ
ลูกเลี้ยงวิ่งเข้ามา เลยตกใจเลยยิงลูกเลี้ยงไปด้วย อืมอื้อหือ
เขาก็พร้อมที่จะรับโทษของเขาครับเขาทำใจแล้ว
คือจะถอนประกัน หมายถึงว่าตอนนี้ประกันตัวออกมาชั่วคราวเท่านั้น ใช่ครับ
ใช่ครับเพื่อมาเพื่อรักษาแผลเพราะว่าข้างในมันแออัดใช่
แผลมันก็หายยากแล้วถ้าเขานอนปวดมันก็ ไม่มีอะไรที่แบบเป็นชนวนมาก่อน
รู้แค่ว่าตอนเขาแต่งงานกัน เขาก็เอาที่นั่นไปที่นั่นไปไปเพื่อจะแต่งงาน
เอาอะไรคะเอาอะไร โฉนดที่ดินเลยอะครับ ส่วนที่แปลงที่ว่าตั้งโรงงานน่ะเหรอ
ไม่ใช่ครับใช่ครับมันก็เขาก็เป็นผมก็ไม่รู้เขาเขาคุยกันอยู่สองสามสองคนนะ
แต่ว่ามีการเอาโฉนดที่ดินผืนนึงไปไปจำนำไปจำนำเพื่อที่จะ
ในตามข่าวครับที่บอกว่าแปดอันนั้นราคาผมก็ไม่รู้อะ
ส่วนน้องสาวผู้ต้องหาบอกกับทีมข่าวว่าอาวุธปืนพกสั้นที่พี่ชายออกไปก่อเหตุเป็นของเธอค่ะ

ก่อนหน้านี้เก็บเอาไว้ในกล่องวางไว้ในตู้เสื้อผ้าชั้นสองของบ้าน
พี่ชายไปขโมยมาตอนไหนก็ไม่รู้เพราะว่าพี่ชายก็เข้าออกบ้านบ่อยเธอเองก็ไม่ค่อยได้ไปดูสิ่งที่เธอเก็บเอาไว้

เขาเอาไปแต่ปืนเขาไม่ได้เอากล่องไปด้วย

เขาเข้าบ้านล่าสุดเมื่อไหร่พี่
พี่พี่ชายผมมาทุกวัน พี่เขามาทุกวัน
เขาต้องมาเอากับข้าวให้พ่อกับแม่กินทุกวัน อันนี้เราก็เลยไม่รู้
เราก็ไม่รู้ไงคือแบบถ้าเจอก็คือแป๊บแล้วก็คือต่างคนต่างมาทำงาน
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ
ก็พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีได้ข้อมูลมาว่าในอ้อเนี่ยมอบตัว
แล้วก็รับสารภาพแล้วก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับปมขัดแย้งธุรกิจ
ของโรงงานผลิตน้ำมะพร้าวครับบอกว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม
ไม่ใช่เป็นเรื่องชู้สาวเขาบอกว่าสาเหตุก็คือ
อัดอั้นตันใจที่ญาติของภรรยามาอยู่ในบ้าน

เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
เรื่องของการครอบครองปืนแล้วเรื่องของการยิงปืน
ก็นำตัวผู้ต้องหาฝากขังสารจังหวัดลบบุรี
แล้วก็นำตัวไปคุมขังที่เรือนจำจังหวัดลบบุรี
นี่ค่ะก็ยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายสำหรับคดีนี้
คือตำรวจบอกว่าทำสำนวนคดีเสร็จเร็วส่งฟ้องศาลเร็ว
เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยหากอยู่โรงพัก
เพราะว่าตอนมามอบตัวในญาติผู้ต้องหาก็มากันเต็ม

แต่ทีนี้พอไปถึงชั้นศาลแล้วศาลท่านให้ประกันตัว
ก็ต้องไปว่ากันตามกระบวนการต่อไปทีนี้ค่ะอยากให้ดูเหตุการณ์